คุณผู้ชมเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นคลิปภาพกันแล้วนะคะ
คลิปนี้ความยาวเต็มก็สักประมาณสี่นาทีได้
เป็นเหตุการณ์ที่ทหารยศพันโทพร้อมพวก
รุมทำร้ายร่างกายชาวบ้านจนเขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
สาเหตุก็คือแย่งที่จอดรถกันนะคะ
นี่คือลานจอดรถใต้อาคารบ้านพักสวัสดิการกองทัพบกเขตพญาไทย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองสิบเจ็ดนาทีสามตุลาคมที่ผ่านมา

เราตรวจสอบให้ขยายผลให้ก็เป็นทหารจริงนะ
มีคำชี้แจงออกมาจากทางกองทัพบกแล้วนะ
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าได้รับรายงานจากผู้กำกับสนพญาไทยแล้ว
ว่าตามวันเวลาที่เราได้ดูภาพไปตามกล้องวงจรปิดเนี้ย
มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงก็คือคนร้ายเนี่ยสองคนนะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายประยุทธ์โชคสุนทรเลิศอายุ สี่สิบเอ็ด ปีจนได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะได้ข้อมูลมาว่าคือเหมือนกับว่าทางผู้เสียหายเนี่ย
ทะเลาะกับทางคู่กรณีระหว่างที่ไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ตรงนั้นน่ะนะคะ
เพราะว่ามีน้องสาวพักอาศัยอยู่ในแฟลต์นี้
ซึ่งมีการแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอพญาไทน้องสาวของผู้เสียหาย
น้องสาวของคนที่ถูกทำร้ายอะค่ะก็อยู่ที่เดียวกันกับคนก่อเหตุ
เคยรู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อนแล้วก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุเป็นทหารยศพันโทจริง
แล้วพวกก็เป็นทหารจริงมาร่วมกันก่อเหตุตามภาพนี้
แล้วภาพนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญก็เลยเอาคลิปภาพนี้ไปแจ้งความเอาไว้
ผู้เสียหายเองเขาก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตอนนี้รอผลตรวจจากคุณหมอนะคะ
ตัวนายประยุทธ์เองที่เป็นคนเจ็บเนี่ยค่ะยังไม่สามารถให้การได้ต้องรักษาตัวที่ต่างจังหวัด
ตำรวจก็เลยจะต้องคุยกับน้องสาวซึ่งก็ถือว่าเป็นพยาน
แล้วก็จะได้ยืนยันตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็จะได้ออกหมายเรียกคนที่ก่อเหตุนะคะ
ตามภาพนี้ตำรวจบอกว่ามีคนที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ยสองคน
ก็มาพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาจะต้องเป็นตามขั้นตอนแบบนี้
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ผู้กำกับสนพญาไทยบอกว่าตอนนี้คุยกับญาติของคนเจ็บไปแล้วหนึ่งปากนะคะ
ซึ่งก็เห็นว่าเพียงพอแล้วที่จะออกหมายเรียกคนก่อเหตุมาพบตำรวจ
คาดว่าสัปดาห์หน้าก็จะมาพบตำรวจนะคะ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันมาแล้วด้วยว่าเป็นทหารจริงนะคนที่ก่อเหตุตามคลิปนี้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบกออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
บอกว่าจากคลิปเนี่ยกองทัพบกตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นทหารจริง
ชื่อพันโทชวลิศบุญมณีค่ะ
แต่เบื้องต้นเขามาชี้แจงเอาไว้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าบุคคลดังกล่าวเป็นใคร
แล้วก็มีลักษณะคล้ายมึนเมาสื่อสารกันไม่เข้าใจ
เข้ามาในบริเวณบ้านพักสวัสดิการกองทัพบกในยามวิการ
ก็เลยเกิดเหตุขึ้นแต่เขาก็ยอมรับว่าทำร้ายผู้เสียหายจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของสนพญาไทยนะคะ
ส่วนในงานต้นสังกัดเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนค่ะ
ข้อเท็จจริงแล้วกองทัพบกออกมาขอโทษผู้เสียหาย
แทนกำลังพลด้วยที่ประพฤติไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ใช้ความรุนแรง
บอกว่าจะมีการดำเนินการทางวินัยและจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างดีที่สุดค่ะ